แล้วหลังจากที่สบคไฟเขียวแล้ว
บอกว่ามีการผ่อนปลนกิจการบางอย่างที่จะเปิดได้
ก็คือหนึ่งกันยายนนี้วันพุธนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ผู้ประกอบการตอนนี้หลายร้านเร่งทำความสะอาด
รัฐมนตรีก็บอกว่า มาตรการคุมโรคแนวใหม่เนี่ย
ก็จะมีออกมาเพื่อให้เกิดความสมดุลกับการดำเนินชีวิตนะคะ
โดยพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะโพสต์ข้อความผ่านเพจประยุทธ์จันโอชา
ระบุบอกว่าการประชุมสอบคอเมื่อวานนี้
เห็นว่าเราสามารถปรับมาตรการในการควบคุมโรค เพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ใกล้เคียงช่วงก่อนหน้านี้
รวมถึงลดผลกระทบด้านเศรษฐกิจและสังคมได้ โดยอนุญาตให้จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
เปิดกิจการหรือดำเนินกิจกรรมบางอย่างหรือการเดินทางข้ามจังหวัด
ภายใต้การดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ ซึ่งสบคเห็นชอบกับแผนการที่ใช้ชื่อเรียกว่า
ซึ่งก็จะมีมาตรการสิบข้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมบางข้อนะคะ
อย่างเช่นการจัดหาวัคซีนและฉีดให้ได้มากและเร็วที่สุด โดยรัฐบาลมั่นใจว่าภายในสิ้นปีนี้จะจัดหาวัคซีนได้อย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดส
เมื่อรวมกับวัคซีนทางเลือกของเอกชนจะมีวัคซีนรวมอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านโดส หรือจะมีวัคซีนให้ประชาชนกว่า หกสิบห้า ล้านคนค่ะ
นอกจากนี้จะจัดหาชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองหรือ เอ ที เค Antigen Test Kit เนี่ยให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่ายและราคาถูก
อยู่นะคะอยากได้ได้ง่ายราคาถูกเนี่ยนะคะและสปสสปสชเองก็สั่งหาซื้อและจะแจกจ่ายประชาชนแปดล้าน แปดล้านห้าแสนชุดนะคะ
สำหรับการจัดกิจกรรมสถานที่และบริการสาธารณะต่างๆ ต้องมีอยู่ค่ะภายใต้มาตรการ สาม ซี
ก็คือไม่จัดให้เกิดพื้นที่เสี่ยงสามประการได้แก่แออัดใกล้ชิดปิดอับค่ะซึ่งนี่แหละเป็นสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการระบาดได้สูงนะคะ
อ่าร้านนวดสปาในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาพอทราบข่าว
เร่งทำความสะอาดเลยค่ะจัดสถานที่เตรียมความพร้อมเพื่อจะต้อนรับลูกค้าอีกครั้ง
ในวันที่หนึ่งกันยายนหลังจากที่ปิดมานานกว่าสองเดือนแล้วนะคะ
นางสาวกมลชนกจอจานอายุ ยี่สิบหก ปีผู้ประกอบการร้านนวดสปาศิราสมบอกว่า
ตั้งแต่มีการระบาดของโควิดสิบเก้าร้านนวดสปาก็กระทบหนักค่ะ
ร้านเนี่ยขาดรายได้เหลือศูนย์เลยนะ ดังนั้นถ้าหากรัฐบาลผ่อนคลายให้เปิดบริการได้อีกครั้ง
แม้ว่าจะเปิดเฉพาะนวดฝ่าเท้า ก็ยังดีกว่าไม่เปิดเลยเนี่ยค่ะ อย่างน้อยก็ยังมีพอมีเงินมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้บ้างนะคะ
หลายๆกิจการเขาก็ หวังใจว่าอยากให้เปิดอย่างน้อยๆก็ยังพอมีเงินหมุนเวียนบ้างนะคะ
แต่แน่นอนว่าถ้าเปิดต้องมีมาตรการที่ค่อนข้างดีนะในการที่จะป้องกันโรคด้วยนะคะ
และร้านนวดต่างนี้ก็เป็นลักษณะปิดเนอะ เป็นห้องอากาศมันปิด
ใช่ก็ต้องระมัดระวังนะคะมาตรการที่ผ่อนปลนออกมาแบบนี้
สิ่งที่สำคัญก็ที่สุดก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเองนั่นเองนะคะ